คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะที่นายธนบดีหรือแซมหนุ่มโรงกลึง
ที่เขาไปดื่มกินกับเพื่อนที่ตลาดอีคิวนายย่านบางขุนเทียนนะคะ
สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถคนที่ก่อเหตุก็คือนายภูตะวัน
ประดับอายุสามสิบหกปีเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจสอนอท่าข้ามก็เลยจัดกำลังดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็มีการคุมตัวไปส่งฟ้อง
ฝากขังที่สารอาญาธนบุรี มีเจ้าหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์สองคันสี่นายเนี่ยค่ะ
นายภูตะวันเดินออกจากห้องขังที่โรงพักนะคะ ขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องขัง
นายภูตะวันไม่ตอบคำถามอะไรเลย ก้มหน้าเดินขึ้นรถนี่ค่ะ
หมวกใส่แว่นดำใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าหมดครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าบอกว่า
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยให้การสอดคล้องกับเหตุการณ์
ในสำนวนคดีผู้ต้องหาไม่ให้ข้อมูลเพิ่มคือตอนที่ไปมอบตัวกับทางตำรวจนครบานเก้าเนี่ย
รับสารภาพบอกว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของตลาดอีคิวไนท์
เห็นเขาเมาทะเลาะกันก็เลยเนี่ยยิงใส่ไปแต่พอนำตัวไปให้ตำรวจ
ในพื้นที่สอนอท่าข้ามกลับไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย
แล้วก็บอกว่าไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรข้อมูลที่ให้ไว้กับตำรวจนครบานเก้าก็ถือว่าเพียงพอ
ที่จะส่งมอบไปยังชั้นศาลระหว่างนำตัวไปสารก็ต้องป้องกัน
การชิงตัวนี่ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ส่วนวันนี้ค่ะเป็นวันชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตนะคะ
นายธนบดีสารสุวรรณหรือแซมอายุยี่สิบสามปีที่วัดเสาทงที่บ้านเกิด
อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีครอบครัวจัดพิธีอย่างเรียบง่ายนะคะ
ก็มีญาติพี่น้องมีเพื่อนมาแสดงความอาลัยเป็นร้อยคน ทางครอบครัวนำรถจักรยานยนต์คันโปรด
ของในแซมมาตั้งไว้ที่หน้าเมน ก็เป็นของที่ในแซมรักอะค่ะ
นำเอาไว้ข้างกายเป็นครั้งสุดท้าย คุณพ่อของผู้เสียชีวิต
ขันตีสารสุวรรณบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลูกชายจะไปหาเรื่อง
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตลาดเพราะลูกชายตั้งใจไปซื้อของ
แล้วก็ไปเที่ยวตามภาษาวัยรุ่น ไม่มีอาวุธด้วย
ไม่ได้มีนิสัยเป็นนักเลงด้วยไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับใครแน่
ไปทำงานกรุงเทพได้แค่สองสัปดาห์แล้วก็มาเกิดเหตุเนี้ยผู้ก่อเหตุ
ภูตะวันเนี่ยจะพูดอะไรก็ได้แต่พ่อยืนยันว่าลูกพ่อเป็นคนดีจริง

แต่อโหสิกรรมให้เพราะเชื่อในกฎแห่งกรรม
และเชื่อว่ากฎหมายจะเอาผิดกับผู้ก่อเหตุได้
กฎหมายเขามีอยู่เขาเขาทำเขาก็ต้องรับกรรมเขาไปเอง โอ้โหสิกรรมครับ ไม่อยากให้เป็นเวรกรรมต่อกัน ครับ ผมก็ถามว่าจะทำเพื่ออะไร ว่า รู้จักกันไหมก็ไม่รู้จักแต่อยู่ๆมาทำแล้วทำเพื่ออะไร ใช่ เออถ้าไปทะเลาะกันอะไรผมก็ไม่ว่านี่เด็กก็ไม่ได้ทะเลาะด้วยแล้วก็ไม่รู้จักอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เขาทำด้วยอะไรก็บอกเขาไอายุอานามก็ไม่ได้ใกล้กันเลย ปนี่เขาจะตั้งใจทำงาน
พ่อแม่แก่อย่างนี้ ทำไม่ไหวก็จะช่วย
ด้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวปวีนาสารสุวรรณอายุสามสิบปี
บอกว่าแซมน้องชายเนี่ยไม่เคยมีนิสัยอันทภัณฑ์

โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงไม่มีเลย
น้องชายเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวด้วย
แล้วก็เพิ่งสูญเสียแม่ไปด้วยโรคประจำตัว
วันเกิดเหตุน้องชายบอกว่าขอกลับบ้านมาเอารถจักรยานยนต์คันโปรด
เอาไปใช้ที่กรุงเทพเธอก็บอกว่าอย่าเพิ่งกลับมาเลย
ถ้าจะมาก็มาทีเดียว ยี่สิบแปด เมษายนเลย

เอาเงินที่ทำงานได้ไปซื้อเสื้อผ้าใส่ไปเที่ยว

เดือนนี้ผมขอเอาเงินไปซื้อของให้ตัวเองหน่อยนะ
ทำให้ตัวเองมีความสุขหน่อยนะ
นี่เหมือนกับพูดเป็นลางอะนะคะ ครับ
พี่สาวบอกว่าโกรธมากผู้ก่อเหตุดูเหมือนไม่สำนึกเลย
สลดใจกับสิ่งที่ทำลงไปเลย
อยากจะให้ตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุมาขอขมาศพ

ไม่มาบอกว่าไม่กล้ามากลัวไม่ปลอดภัย

แต่ตอนที่ญาติโทรไปถามที่รู้จากข่าวแล้วโทรไปถามว่า เขาจะมา
ขมาศพไหมเขาบอกไม่มาเขากลัว
ใช่แล้วตำรวจเขาก็บอกว่าไม่สามารถบังคับได้
จะเป็นอลิไม่ได้เพราะน้องไม่ได้รู้จัก
แล้วถามขึ้นไปทำงานสองอาทิตย์ ไม่ได้เป็นคนที่นั่นแล้วเพิ่งไป

แล้วน้องอยู่เนี่ยไม่เคยมีเรื่องกับใคร เป็นคนเงียบๆเป็นคนไม่เที่ยวกลับดึกก็จริง
แต่ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีอะไรกับใคร ก็เดี๋ยว
วันที่ยี่สิบแปดจะกลับมางานบวชแถวบ้าน
ก็ว่าจะมาบ้านมาเอารถมาเอาอะไร
เพราะว่าตอนแรกจะมาวันเสาร์ที่จะตายที่ตายคือจะกลับมาเอารถ
แล้วทีนี้อาบอกว่าให้กลับมาทีเดียวมาเติมน้ำมัน
ก็กะว่าวันที่ยี่สิบแปดจะมาเอามอไซค์ไป
แต่ผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าก็เห็นกลุ่มผู้เสียชีวิตเมาทะเลาะวิวาส
ก็เลยยิงปืนระงับเหตุอะไรแบบนี้นะคะเขาอ้างแบบนี้
แต่ทางครอบครัวบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เหตุการณ์แบบนั้น
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครแบบไม่ได้มีคู่อริ
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังเสร็จพิธีศพจะเข้ากรุงเทพ
มาตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็มาดูเรื่องของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ